ต้องไปทางแบบว่าออนไลน์แล้วค่ะ

ท่านผู้ชมครับความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
เรามีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
ช่วงที่น้องชายเนี่ยยิงพี่สาวไปเก้านัด

คือก่อนหน้านี้เราเห็นแต่ตอนที่พี่สาวหันหลังแล้วก็ล้มลงไป

คนแถวนั้นนี่เดินฉากถอยหนีกันเลยนะครับ
เดินมายิงกันดื้อเลยนะฮะทุกผู้ชมครับ
โอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ในครอบครัวนี่แหละ
โมงเช้าเมื่อวานนี้ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี
อยู่ที่ตำบลท่าพี่เลี้ยงนะฮะ

แต่ที่เขายิงในยิงเก้านัด น้องชายยิงไปเก้านัดยิง หมดแม็กซ์เลยไหมคะนั่นน่ะ
พี่สาวแต่ว่ากระสุนเนี่ยเข้าแปดนัดนะเข้า
ศีรษะสองคอด้านซ้ายหนึ่งแขนขวาสอง หายปลาร้าอีกสองขา
ซ้ายอีกหนึ่งคนก่อเหตุคือนายโสพลทองคำอายุสามสิบห้าน้องชาย
แท้ของนางสมพรผู้ตาย ซึ่งก็ไปมอบตัวกับตำรวจในเวลา
ต่อมา ผู้ตายเนี่ยเขาเปิดร้านค้าขายของอยู่ในตลาดสดเทศบาล
เมืองสุพรรณบุรี ขณะที่น้องชายเนี่ยเมื่อวานนี้ขับรถมาที่
นายโสพลเนี่ย น่าจะ มีปัญหาหรือว่าต่อว่าต่อขานพี่สาวคือ
สุดท้ายเนี่ยเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นแล้วก็ไปยิงกันเลย
นะครับ วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับได้
คุยกับชาวบ้านคนหนึ่ง เขาเช่าสถานที่บ้านของผู้ตายเปิดเป็น
โรงงานน้ำแข็ง บอกว่าตอนเกิดเหตุไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
แต่พี่น้องคู่นี้เขาไม่ถูกกันอยู่แล้วเจอหน้ากันทีไร
ทะเลาะกันทุกที ตัวของนางสาวสมพรผู้ตายขายอาหารสดอยู่
หน้าทางเข้าซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัวนะจุดพื้นที่ตรงนี้
ที่เป็นน้องชายจะเป็นคนเก็บค่าเช่า

ส่วนประเด็นที่ทั้งคู่มีปัญหากันเนี่ย
คือชาวบ้านที่เขาให้ข้อมูลกับเราเขาบอกว่าเขาก็ไม่ทราบรายละเอียดนะ

ลูกกระสุนปืนเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดเลย
แล้วนี่ฮะช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ครอบครัวรับศพของ
นางสาวสมพร มารดน้ำศพนะฮะ
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหน่อสุวรรณที่สุพรรณบุรี
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
สามีของผู้ตายบอกกับเรานะครับบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
เขาก็อยู่แถวนั้นนั่นแหละแต่ว่าอยู่ด้านบนบ้าน
ส่วนนี้คือลูกชายนะฮะร้องไห้อยู่
สามีบอกอาบน้ำอยู่ด้านบนบ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด

โทรมาบอกบอกภรรยาถูกยิง
พอรู้ข่าวว่าภรรยาถูกยิงเขามั่นใจเลยว่าคนยิงไม่ใช่ใครที่ไหน
พ่อกับแม่เนี่ยถึงขั้นต้องซื้อบ้านให้นะ
เพื่อให้แยกไปอยู่ด้านนอกนะ

ส่วนรายได้ของเนี่ยพื้นที่ตลาดตรงให้ช่งให้เช่าเนี่ย
นายโสพลเป็นคนจัดการเก็บค่าเช่า
ร้านค้าในตลาดความจริงเป็นที่มรดกของพ่อแม่
เดือนนึงได้ค่าเช่ามันก็หลายหมื่น
แต่กลับไม่พอใช้มาขอเงินพ่อเงินแม่ใช้อีก ค่ะ
แล้วชอบขู่พ่อกับแม่ด้วย
ทำให้ สองคนนี้เวลาเจอหน้ากันเนี่ยเจอกันไม่ได้
ทะเลาะกันตลอดมีปากเสียงกันตลอด
สามีของนางสาวสมพรผู้ตาย
บอกว่าอยากจะฝากถามไปยังนายโสพลเหลือเกิน
ว่ามายิงพี่สาวแท้อย่างนี้ได้ยังไง
คือถ้ากล้ายิงพี่สาวแท้ขนาดนี้เนี่ย
เขายังไม่รู้เลยว่าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นกับพ่อกับแม่เนี่ย

นานนานมาที ก็วันนั้นลูกน้องเขาติดโควิดถึงถึงมา
พาลูกน้องไปตรวจโควิด
ผมอยากถามคำนึงว่าจิตใจมึงทำด้วยอะไร
นี่ขนาดพี่มึงแท้ๆแล้วพ่อแม่มึงจะเหลือ แสดงว่าที่ผ่านมาเขามีพฤติกรรมที่จะทำกับพ่อกับแม่ด้วย
แสดงออกทุกอย่างปืนพกตลอดติดตัวตลอด
ไม่ได้ยินมาเป็นปีแล้วว่าทะเลาะกับน้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนหน้านี้คือบอก
คือก่อนอันนี้ก็คือทะเลาะกันมั่ง
แต่ว่าก็เหมือนพี่น้องทะเลาะกันธรรมดา

แต่ว่า ผมว่าพี่น้องทะเลาะกันยังไง
ก็ไม่น่าถึงขนาดนี้
ผู้ชมครับทางครอบครัวเนี่ยจะตั้งบำเพ็ญกุศลศพ
ของนางสาวสมพรสามคืนด้วยกันนะครับ
ชาปนกิจศพวันจันทร์ที่สิบสี่มีนาคมนี้นะฮะ
ส่วนทางผู้ต้องหาก็ถูกคุมตัวดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับ